เช่นเคยครับเราคุยกันต่อวางแผนวางภาพการลงทุนจากนี้ไป

วันนี้คุยกันกับคุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัย
และอีกท่านนะครับคุณสินธนันบุญยอด

กลับเข้ามาดูเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับ
นักทุนสถาบันนี้ซื้อไปเกือบเกือบพันล้านนะ เก้าร้อยสี่สิบ กว่าล้านนะครับ โอ้โห
นักลงทุนต่างชาติก็ซื้อไปประมาณ สองร้อย กว่าล้าน
ก็ดูตลาดแล้วดูแนวโน้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
พี่เอกดู นะครับ เดี๋ยวขึ้นแต่นี้รู้สึกว่าเริ่มลงมากกว่าขึ้น มาก
น่าจะติดตามก็คือส่วนของสาระสำคัญของสัปดาห์นี้เลย

ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดูภาวะตลาดจะเห็นได้ว่า

การปรับตัวลงมาค่อนข้างลึกทีเดียว อ๋อ
หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กก่อนหน้านี้เนี่ย

เพราะว่าค่อนข้างแพงใช่ไหม

ก็คือเป็นหุ้นที่เน้นมูลค่านะครับ
ก็ทำให้ในแง่ของตอนนี้ตลาดหุ้นเห็นได้ว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย
ปริมาณการซื้อขายถือว่าค่อนข้างเบาบาง
แล้วก็มีการขายหุ้นพวกขนาดกลางขนาดเล็กมากขึ้น
นะครับก็คือย้ายมาหลบภัยกันแล้วนะครับ

เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยกระทบกับตลาดหุ้นเราขนาดไหนครับ

มันจะมีการเขาเรียกว่าโยกย้ายเม็ดเงินนะครับ
ที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็น
การปรับตัวก่อนหน้าเลย
เหตุการณ์ครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเอา ย้อนหลังไปสักประมาณ สาม ปีนะครับ

ครับผมก็ในสไลด์เนี่ยตั้งแต่ธันวาของปี ห้าสิบแปด ใช่ไหม

ช่วงนั้นนี่จริงๆเขาบอกว่าโอ้โหไม่ได้ขึ้นมานานมากนะ นะครับอ่าครับ
ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณ สองพันสิบ

ปี สองพันสิบหก หรือปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมานิดหนึ่ง

แล้วปีนี้นี่แนวโน้มคาดการณ์ว่าจะขึ้นอีกนะครับหนึ่งครั้งใช่ไหมพี่

ครับสัปดาห์นี้ขึ้นหนึ่งครั้ง
แต่อีกสองอีกสองครั้งเนี่ยอาจจะเป็นปลายปี

ครั้ง ปีนี้ ครับ สาม ครั้งนะครับ ปีนี้นะครับ
จะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยปรับตัวมาเนี่ย
พี่เอกมองว่ากระทบกับตลาดหุ้นขนาดไหนในอดีต

คราวนี้เราไปย้อนกลับไปในเหตุการณ์ในอดีตนะครับ
แล้วก็ถ้าดูก็คือว่าในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มมีการปรับตัวลง อืม
ตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยนะครับ

ก็สะท้อนกลับมานะครับก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้
ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ pattern เหมือนกันเลย

ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็กลับตัวขึ้นมา
นะครับเพราะหนึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าติดตามก็คือ
รุ่ง โดยรวมของตลาดหุ้นตอนนี้มันลดมา
เข้าใจว่าต้องหมดแล้วนะครับ

เพราะว่าในการประชุมนี้นะครับมีประเด็นอยู่สองประเด็น

แต่ขึ้นแล้วจะเข้มงวดขนาดไหน

นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องติดตามนะครับ ครับ
นี่ทำให้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
ในสไลด์ถัดไปพี่เอก ตอนนี้ถูกหรือยัง ครับ
คราวนี้ถามว่าตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับ
แนวรับอยู่ตรงไหน น่าซื้อแล้วหรือยังเนี่ยนะครับลองมาดูสไลด์ถัดไปนะครับ
สไลด์ถัดไปนะครับพวกเราทำก็คือในแง่ของภาพดัชนีนะครับ
เราจะมาให้ดูว่าตอนนี้ปัจจุบันโครงสร้างดัชนีเนี่ยนะครับเป็นไงบ้าง

เราใส่รูปแบบของตัวเครื่องไม้เครื่องมือในเชิงเทคนิคเข้าไปเนี่ย
ก็ปรากฏว่าจะให้ในส่วนตัวแนวรับของดัชนีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด
นะครับก็น่าติดตามนะเพราะว่าอยู่ที่ระดับนี้

เพราะมีโอกาส rebound กลับนะครับ ใช่ครับ
ครบถ้วนนะครับพี่ เอกขอ ส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ
ขอบคุณคุณเน็ตขอบคุณคุณเอกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมรอติดตามถ้าหากว่ามาแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้